ไปดูความคืบหน้าที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกตำรวจจับข้อหาเมาแล้วขับ
แล้วก็ถูกตัดสินให้ต้องมีการเสียค่าปรับ
ครอบครัวก็ไม่มีเงินก็ต้องติดคุกนะแลกกับการเสียค่าปรับ
คือต้องบอกก่อนว่าติดคุกตอนแรกเนี่ยเขาจะติดคุกที่สพ

เรือนจำไปอยู่เรือนจำแต่อยู่ได้สามวัน
เรือนจำแจ้งว่าลูกชายเขาเสียชีวิต
คุณแม่ก็เอ๊ะทำไมลูกเสียชีวิต
แล้วก็ไปไปตรวจสอบตามร่างกายของร่างของลูกชายเนี่ย
ก็มีทั้งรอยศีรษะนะเหมือนมีของแข็งทุบนะฮะ

แล้วเรือนจำก็แจ้งว่าลูกชายลื่นล้มในห้องน้ำทำให้เสียชีวิต
แล้วแม่บอกว่าแม่ไม่เชื่อแม่จะไม่เผาศพลูกจนกว่าจะจับคนร้ายได้
อธิบดีกรมราชธรรมต้องลงพื้นที่
และท่านพูดเองบอกว่าน่าจะเป็นการถูกทำร้าย

แล้วก็มีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบด้วยนะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันนะฮะอธิบดีกรมราชธรรม
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานกักขังอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกดครับ
เมื่อเย็นของเมื่อวานอนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปด้วยนะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่นายพรมปัญญาเกรดหอมอายุสี่สิบปี
เป็นผู้ต้องขังข้อหาเมาแล้วขับ
หมดสติก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต
ในวันที่สิบแปดเมษายนซึ่งศพเนี่ย
ตามร่างกายมีรอยฟกช้ำปากก็เจอศีรษะก็บวม

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกนรัฐยังเรียกสอบผู้อยู่ในเหตุการณ์
ซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยคือบริเวณห้องของผู้ต้องขังชาย
สภาพมันแออัดนะมันอยู่รวมกันหลายคน
แล้วก็บอกว่าไม่เชื่อไม่เชื่อว่าการตายหน้า
ไม่เชื่อว่าจะเกิดจากการที่ลื่นล้มในห้องน้ำ
น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นายพรมปัญญาเสียชีวิต
ตามที่ผู้บัญชาการเรือนจำศรีสะเกดแจ้งมา
แล้วจากประสบการณ์ก็คาดว่า เหตุการณ์นี้น่าจะเป็นการรุมทำร้ายร่างกายกันมากกว่า
ซึ่งตอนนี้เนี่ยสั่งการให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
โดยให้ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธาน
พร้อมทั้งสั่งย้ายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ไปก่อน
เพื่อให้การสอบสวนเป็นไปอย่างสะดวกแล้วก็โปร่งใส
ส่วนการช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็มอบเงินส่วนตัวช่วยเหลือไปแล้ว
เรื่องของค่าทำศพแล้วก็เยียวยาตามระเบียบราชการต่อไป
ชี้แจงว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดเช้ามืดวันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมา
มีรายงานว่านายพรมปัญญาผู้ต้องขังมีอาการหายใจผิดปกติ
และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีสะเกดจนกระทั่งช่วงสายก็แจ้งว่าเสียชีวิต
ก็เลยประสานตำรวจไปร่วมกันชนสูตรแล้วก็ตรวจสอบสถานกักขังเพื่อเก็บหลักฐาน
รวมทั้งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วนะครับ
เมืองต้นทราบว่านายพรมปัญญาเขาบอกว่าลื่นล้มนะฮะในห้องน้ำเอง
อันนี้ผู้บัญชาการเรือนจำแจ้งนะครับ
บอกว่าลื่นล้มในห้องน้ำพร้อมยืนยันว่าไม่มีใครทำร้าย
ส่วนแผลฟกช้ำตามร่างกายเกิดจากการใช้เครื่องพันธนาการ
เนื่องจากว่าผู้ต้องขังนั้นมีอาการติดเหล้าคุ้มครั่งแล้วก็อารวาสครับ แต่เบื้องต้นได้สอบถามแล้วว่า ผู้เสียชีวิตรายนี้ ได้เกิดอุบัติเหตุล้มในห้องน้ำ ก่อน ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นสา
ก็มีการไปถามเพื่อนของผู้ต้องขังนะฮะ

ก็อยู่ในช่วงที่เกิดเหตุเขาบอกว่า
เห็นนายพรมปัญญาเดินเข้าห้องน้ำนะ ค่ะ
แล้วเกิดพลาดลื่นล้มหน้าคว่ำลงกับพื้น

กระทั่งเช้ารุ่งขึ้นก็พบว่าหายใจแผ่วลงแล้ว
แล้วก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
จนกระทั่งเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ก็ต้องรอผลการสืบสวนว่าถูกทำร้ายจนตาย
หรือเมาแล้วก็ไปลื่นล้มในห้องน้ำจนเสียชีวิต
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอการสอบสวนต่อไปนะครับ